ชาวบ้านเขาฮือฮาค่ะเรื่องนี้เกี่ยวกับความเชื่อ
เพราะว่าขึ้นไปไหว้พระที่ถ้ำพระยอดภูบ่อบิตนั่นเอง

เพราะว่าคอมีสามสีคุณผู้ชม

เห็นจากภาพไหมเนี่ย สามสีอยู่ตรงบริเวณคอ ไม่

ชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่คือพญานาคมาปรากฏกายให้เห็นนะคะ
โดยภาพงูที่มีคอสามสีภาพนี้เนี่ยสร้างความฮือฮาค่ะ
ชาวบ้านที่เขาขึ้นไปไหว้พระบนถ้ำพระยอดภูบ่อบิด
ที่ตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลย
เนี่ยโอ้โหหลายคนเห็นแล้วก็แบบโอ้โหไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะ
นายสว่างอภัยหรือว่าลุงแว่นอายุ หกสิบสี่ ปี
เป็นผู้ดูแลภูบ่อบิตบันทึกภาพเอาไว้ได้
ทุกคนเชื่อค่ะว่านี่คืองูพญานาค
ที่มาปรากฏกายให้เห็นระหว่างที่นักท่องเที่ยว

ที่ถ้ำพระยอดภูบ่อบิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
โดยนายสว่างอภัยหรือว่าลุงแว่นก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าเมื่อวันศุกร์ช่วงสักประมาณตอนเย็นก่อนพบค่ำ

ตอนนั้นชาวบ้านเขาก็ร่วมงานบุญสงน้ำพระภายในถ้ำ ครับ
อยู่หันไปอ้าวอันนี้งูงูอะไรล่ะเนี่ย
มองไปบริเวณคอเอ๊ะคอมีทั้งสีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเขียวส้ม
ก็สีดำยาวไม่ยาวมากประมาณสักคืบหนึ่งคุณแล้ว ลำตัวค่ะ ลำตัวเนี่ยมีสีดำล้วนประมาณเมตรกว่าอันนี้ส่วนลำตัว ไอ้ไอ้ส่วนสีสีอย่างที่บอกก็ประมาณคืบหนึ่ง หมายถึง ความยาวของสีต่างๆแต่ ลำตัวนี้ยาว ๆครับอุ้ย
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพเอาไว้
ทีนี้เมื่องูเขาเห็นว่ามีการหยิบโทรศัพท์มา
เขาก็รีบเลื้อยหลบหนีเข้าป่าไป
ก็เลยทำให้ผู้ที่ดูแลอย่างนายสว่างเนี่ยถ่ายไว้ได้คนเดียว
สว่างหรือว่าลุงแว่นก็เล่าให้ฟังอีกด้วยนะคะ
บอกว่าตั้งแต่มาดูแลภูบ่อบิตเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะงูแบบนี้
แล้วก็สร้างความฮือฮากับผู้ที่ได้ชมเป็นอย่างมากค่ะ
เพราะว่าหลายคนเห็นก็บอกว่าโอ๊ยใกล้วันพระใหญ่ด้วย
แล้วเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องแปลกประหลาดไม่เคยพบเห็น

แว่นเนี่ยเคยถ่ายคลิปวิดีโองูสีขาวทั้งตัว
ที่คุณเห็นอยู่อันนี้อันนี้เป็นคลิปนะ

งูนี้ความยาวประมาณเมตรห้าสิบเซน
อยู่ไม่ไกลจากจุดเดิมที่พบ

ซึ่งงูสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นว่าเลื้อยอยู่ที่ต้นไม้

พอมาปีหนึ่งครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็จะเลื้อยเข้าป่าหายไป
นี่แหละเป็นสองงูสองตัว
งูขาว กับงู คอสาม สี กับงูคอสีสี

ก็แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของความเชื่อ